พาคุณผู้ชมไปดูคุณครูที่ตั้งใจสอนพิเศษด้วยหัวใจเลย

พ่อแม่ส่งลูกหลานมาเรียนได้สามสิบกว่าคนเลยนะ
แต่เขาคิดค่าสอนแค่บาทเดียวเท่านั้นเองคุณผู้ชม

ซึ่งจริงแล้วเธอไม่ได้เป็นครูนะ

แต่ด้วยใจรักแล้วก็อยากที่จะทำบุญแบบนี้นะคะ

เดี๋ยวไปดูคุณครูครูมณีนะคะ

นี่แหละนางมณีบุญวิรัตน์อายุ ห้าสิบสาม ปีค่ะ
เป็นชาวหนองแซงอำเภอหันคาจังหวัดชายนาฏ
เด็กก็จะเรียกกันคุณครูมณีครับ

คุณครูทำหน้าที่เป็นครูสอนพิเศษ
สอนตั้งแต่ปหนึ่งจนถึงปหกเลยนะ
แล้วเด็กที่มาเรียนสามสิบกว่าคน
แล้วคุณครูมณีสอนคนเดียวค่ะ

ค่าเล่าเรียนที่ต้องจ่ายแค่บาทเดียวเท่านั้นเอง
เอามาเป็นค่าน้ำแข็งใส่น้ำดื่ม
ให้เด็กกินช่วงเวลาเรียนเห็นไหม
คือบาทหนึ่งที่ว่าก็ไม่ได้เก็บเข้าตัว เองนะ ครับ

คือใครอยู่ชั้นไหนก็จะเขียนเอาไว้เลย

บรรยากาศการเรียนการสอนก็สนุกสนานเต็มไปด้วยรอยยิ้มค่ะ
ผู้ปกครองที่มานั่งคอยบุตรหลานก็ชื่นใจ
บอกว่าไม่ต้องไปเสียค่าจ่ายค่าเรียนพิเศษแพง
เพราะว่าคุณอย่างในกรุงเทพหลักพันหลักหมื่นทั้งนั้นเลย
สุดท้ายเรียนกับคุณครูมณีบาทเดียวได้ผลกลับมาเกินคาดหมายค่ะ

เด็กก็เรียนดีขึ้นขยันเอาใจใส่การเรียนมากขึ้น
คุณครูมณีบอกว่าสอนแบบนี้มาแล้วเก้าปี

ทีนี้ลูกก็ไปชวนหยาดผีน้องมาเรียน
ญาติพี่น้องก็ไปชวนกันต่อมา
แต่ก็ยอมรับนะว่าตอนแรกท้อแท้
เพราะว่าอาชีพจริงเป็นช่างเสริมสวย

แต่โอ้โหยังใจบุญขนาดนี้สุดยอด

ตอนแรกก็มีบ้างอุปสรรค
เพราะว่าเราเรียนน้อย ความรู้แค่มสาม

ไปไปเรียนทำไมไปไปเรียนกับเขาทำไม
ครูก็ไม่ใช่ปริญญาก็ไม่มี

ก็ได้กำลังใจจากเด็กเนี่ยนะคะ เพราะว่า

มันอยู่กับเขาแล้วมันเพลินคลายเครียด

ก็คือเด็กแต่ละคนเนี่ยการเรียนการสอนการเรียนผลการ

ดีค่ะบางทีแฟนมั่งลูกมั่ง

สอนมาเรื่อยมันก็มีความสุขดีนะ

ก็กะว่าจะสอนจนกว่าจะหมดแรงแล้วหายไม่ไหวจริงๆก็จะหยุด เด็กๆรักป้านีไหม แล้วถ้าอยู่ดีป้านีจะเลิกสอนเนี่ยยอมไหม
เศษเปิดใหม่แย่ๆจะไปเปล่า ไม่ไปค่ะ เสียงดังชัดเจนรักมาก
จะเรียนต่อต่อให้มีที่สอนพิเศษที่ไหน

ส่วนทางด้านนายเอกโสพิษฐานนท์นายอำเภอหันคาเนี่ยก็บอกนะคะ
บอกว่าเรื่องราวของนางมณีเนี่ยทางอำเภอยินดีแล้วก็ชื่นชมค่ะ
ที่มีคนเสียสละคอยอบรมบ่มนิสัยแล้วก็อุทิศตนเอง
เป็นที่พึ่งของเด็กเป็นทั้งครูเป็นทั้งแม่ของเด็ก
ทางอำเภอก็มีอุปกรณ์การเรียนการสอนนะคุณ
สมุดเอยปากกาดินสอขนมน้ำดื่มมาแจกให้แบบนี้
กเป็นประจำเลยค่ะมอบหมายหน้าที่ให้กับนายกิตติ
กิติวัฒนากูลนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองแซงเป็นผู้ดูแล
แล้วเร็วนี้นะคุณทางอำเภอแล้วก็เทศบาล
กำลังเร่งดำเนินการสร้างห้องน้ำสร้างห้องเรียนให้กับครูมณี
แล้วก็ให้เด็กได้ใช้ด้วย โอ้ โหฟังแบบนี้แล้วดีจังเลยโอ้ โ ฮ
คือไม่ต้องไปกังวลหรอกว่าฉันไม่มีปริญญา
แต่อย่างหนึ่งหัวใจที่เสียสละ
แล้วก็เชื่อว่าคุณครูมณีก็ทบทวนอ่านหนังสืออยู่ตลอด
พอสอนนี่สอนมาตั้งเก้าปีแล้วมันก็เกิดความเชี่ยวชันขึ้น
แล้วดูที่อาจารย์คุณครูเขียนนะบนกระดานดูเป็นหลักเป็นการมากนะ
ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเมื่อกี้ผมแอบอ่าน
ปลาวาน เขียนยังไง
วแหวนสละอานอนหนูไม่ใช่นะผิดนะ
เป็นวแหวนสระอารอจุฬานะครับ